อันนี้กันหน่อยนะคะอันนี้เป็นประเด็นต่อเนื่องที่เกิดมาตั้งแต่ ยี่สิบสาม กันยายนช่วงเย็นแล้วค่ะ
คือมนตบหรือว่าวิหารกลางน้ำของวัดเขาสะพานนาคมันซุดตัวลงมานะคะจากการที่มีฝนตกหนัก
ตอนนี้มีการกั้นพื้นที่โดยรอบแล้วแล้วก็ต้องรอวิศวกรเข้ามาตรวจสอบอยู่
คือพังลงมาแบบนี้เลยซุดเอียงกระเท่เร่เลยนะคะ
อย่างที่บอกว่ามันซุดลงมาตั้งแต่เย็นวันที่ยี่สิบสามกันยายนแล้วแล้วก็พังเสียหายทั้งหลังเลย
วัดเขาสะพานนาคเนี่ยอยู่ที่ตำบลห้วยโป่งจังหวัดลบบุรีนะคะ
ตอนนี้ปิดกั้นพื้นที่โดยรอบไว้แล้วเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ต้องรอวิศวกรมาค่ะ
วิหารแห่งนี้เนี่ยนะคะเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อปาน รูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
แล้วก็หลวงพ่อฤษีลิงดำก่อสร้างมาประมาณสักสามปีแต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
เหลือเพียงตกแต่งปูพื้นด้านนอกแล้วก็พื้นทางเดินสู่มนตบนี่แหละ
ยังไม่ทันจะเสร็จมนตบก็ซุดตัวซะก่อนค่ะ
เพราะดีนะคะตอนเกิดเหตุไม่มีใครได้รับอันตราย
ไปสอบถามชาวบ้านรวมทั้งพระภิกษุแล้วก็คณะกรรมการวัด
เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าฝนตกทุกวันเลยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
วัดเองก็มีการสูบน้ำเข้าสระจนเต็มเพื่อจะเก็บกักน้ำไว้ใช้ด้วย
อีกทั้งเตรียมใช้เป็นสถานที่จัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีนี้ด้วย
เบื้องต้นเลยสันนิษฐานว่าสาเหตุการซุดตัวเนี่ย
อาจจะเกิดจากโครงสร้างแล้วก็ฐานรากที่มันเล็กเกินไป
รวมถึงมีการต่อเติมหลายส่วนจนทำให้อาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะ
ตอนนี้ก็ได้แต่รอช่างแล้วก็วิศวกรเข้ามาตรวจสอบนี่แหละ อืม
พักอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ